พูดถึงเรื่องของการใช้ชีวิตในยุคสมัยแบบนี้เนี่ยนะคะ
หลายคนก็คงให้ความสำคัญกับเรื่องของการออกกำลังกาย
หนุ่มๆสาวๆหลายคนอยากจะมีสุขภาพแข็งแรง
หรือว่าการดูแลรูปร่างนั้นไม่ถูกวิธีค่ะ

ในการออกกำลังกายและลดน้ำหนักทางออนไลน์มาบอกกันด้วย
ซึ่งก็จะทำให้การลดน้ำหนักนั้นได้ผลกันด้วยนะคะ
ติดตามเรื่องนี้จากรายงานคุณจีรภาสุริสุขค่ะ
การออกกำลังกายที่หักโหมแบบนี้

กลายเป็นความเชื่อที่หลายคนมักปฏิบัติ
หวังเป็นทางลัดไปสู่การลดน้ำหนักโดยเร็ว
แต่วิธีการเหล่านี้อาจจะไม่ใช่วิธี
ของการมีสุขภาพที่ดีและหุ่นเป๊ะที่ถูกต้องค่ะ
ทำให้สตาร์ทอัพไทยหัวใจรักสุขภาพ
ค้นคว้าหางานวิจัยกว่า สองร้อย งาน
ค้นพบวิธีการลดน้ำหนักแบบใหม่

หรือโหมออกกำลังกายอย่างหนัก
เพียงแค่ผู้ที่สนใจสมัครเข้าร่วมแคมเปญนี้
ตัวทั้งน้ำหนักส่วนสูงและข้อมูลด้านสุขภาพ
สัดส่วนและสถานที่การออกกำลังกายที่สะดวกเล่น
จากนั้นก็โพสต์รูปภาพแบบเต็มตัว
ทั้งด้านหน้าด้านข้างและด้านหลังค่ะ
เมื่อทำการบันทึกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ
ระบบก็จะจัดโปรแกรมสารอาหาร
ที่ผู้ใช้ควรได้รับในแต่ละวันอย่างละเอียด
ทั้งปริมาณวัตถุดิบและประเภทอาหารที่ควรทานค่ะ
รวมทั้งยังจัดโปรแกรมการออกกำลังกายที่เหมาะสมกับผู้ใช้
พร้อมกับรายละเอียดของการออกกำลังกายในแต่ละท่า
เพื่อที่ผู้ใช้นั้นสามารถทำตามได้อย่างถูกต้องค่ะ
นอกจากนี้ผู้ใช้เองจะต้องกรอกข้อมูลการทานอาหารและออกกำลังกายในแต่ละวัน
หลังจากที่ผู้ใช้ได้ส่งการบ้านเข้าสู่ระบบในแต่ละวันนะคะ
ก็จะเข้ามาประเมินผลในแต่ละสัปดาห์
เพื่อจัดหาโปรแกรมการออกกำลังกายและการทานอาหารให้เหมาะสมกับผู้ใช้รายนั้นต่อไปค่ะ
การได้รับสารอาหาร พลังงาน และการออกกำลังกายที่เหมาะสม
คือวิธีการดูแลสุขภาพที่ถูกต้อง
ซึ่งแพลตฟอร์มที่สร้างขึ้นมานั้น
จะเปรียบเสมือนผู้ใช้มีเทรนเนอร์ฟิตเนสส่วนตัว
และทำให้เป้าหมายของการมีหุ่นที่ดีเป็นไปอย่างที่ต้องการค่ะ
เขาใช้การสื่อสารผ่านการคุย การโทรศัพท์
ซึ่งข้อมูลมันจะหายไปตลอดระยะเวลานะครับ
แล้วก็เก็บข้อมูลไว้อย่างดีที่สุดแล้วครับแล้วก็โอกาสผิดพลาดเนี่ยน้อยลง
ธนกรนำรับพรหนึ่งในผู้เข้าร่วมแคมเปญนี้ได้เปิดเผยว่า
เมื่อก่อนนั้นเขามีน้ำหนักตัวถึง เก้าสิบสี่ กิโลกรัม
จนตอนนี้สามารถลดเหลือ หกสิบเก้า กิโลกรัมภายในเวลา หก เดือน
ซึ่งนอกจากเขาจะได้หุ่นที่ดีตามที่ต้องการแล้ว
ยังทำให้เขานั้นมีบุคลิกภาพและสุขภาพที่ดี
โปรแกรมการทานอาหารและการออกกำลังกายที่เหมาะสมค่ะ
ความสะดวกของโปรแกรมนี้คือทำให้ผมมีอิสระในการที่ผมจะกินอะไรก็ได้
เพราะสิ่งที่เขาให้มาคือองค์ความรู้ที่ผมจะสามารถเอาไปแปลง
จนผมสามารถเดินเข้าไปในตลาดแล้วผมชี้ได้ว่าผมกินอันเนี้ย
แล้วผมจะได้อะไรหรือเสียอะไร
ผมกินข้าวจานเนี้ยผมจะได้โปรตีนเท่าไหร่คาร์โบไฮเดรตเท่าไหร่
สิ่งที่โปรแกรมให้อะคือความรู้และทักษะพวกนี้
และมีถึงร้อยละเก้าสิบสี่ที่สามารถฟิตหุ่นได้ตามที่ต้องการ
นอกจากนี้ยังเตรียมพัฒนาแอปพลิเคชัน
เพื่อรองรับโปรแกรมต่างๆ ให้มีความสมบูรณ์เหมาะสมกับผู้ใช้งานมากขึ้นค่ะ จีรภาสุริสุข ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน